คุณผู้ชมคะคลิปนี้ค่ะเป็นคลิปจากรถที่อยู่ด้านหลัง
ในคลิปจะเห็นรถด้านหน้าเป็นรถบรรทุกสี่ล้อ
กำลังจะขึ้นเป็นแบบลานจอดรถนะคะที่ห้าง
แล้วรถมันไหล ไหลมาเอาคุณผู้ชมลองดูภาพกันแล้วกันค่ะ ไหลเลยเหรอ
เร็วไปรีบหนีรีบหนีรีบหนีรีบหนี
นี่ค่ะคุณพระคุณเจ้าคุ้มครอง

ยังดีที่ไม่ขับไปใกล้รถบรรทุกคันข้างหน้า
เมื่อคืนนี้ที่ห้างสรรพสินค้าในกรุงเทพนะคะ
ก็คงจะเป็นรถเกียร์ธรรมดาเนอะรถบรรทุกคันนี้
แล้วเหวี่ยงปุ๊บคนในรถโอ้ยประตูเปิดร่วงลงมา ไม่แน่ใจว่าช่วง นี่ไปชนรถคันอื่นเขาไหมเนี่ย
เห็นว่ามีรถจอดอยู่หรือเปล่าแล้วเนี่ยตรงนี้ค่ะ
ทีนี้ค่ะในรถ บรรทุกเขามีคนอยู่สามคนร่วงตกลงมา คนหนึ่ง โอ้โหพระคุณเจ้าคุณ
พอหยุดรถปุ๊บเขาก็ลงมาดูกันนะคะ
รถที่ตามข้างหลังเนี่ยค่ะยังเคราะห์ดีที่เขาถอยทัน

นี่ไงอย่าขับรถไปจี้ท้ายรถคันข้างหน้า
อย่าขับไปใกล้รถคันข้างหน้าให้มากจนเกินไป
เพราะอะไรมันก็เกิดขึ้นได้เหมือนกับเหตุการณ์นี้ไง

ถ้าดูตั้งแต่ต้นคลิปเนี่ย ขวามือมีรถ

จังหวะตรงเนี้ย เอาลองดูตั้งแต่ต้นคลิปอะ ตึง
กล้องหน้ารถเห็นไหมมีรถจอดมีเสา
แต่มันมีช่วงเว้นว่างนะพี่อุ๋ยเห็นไหม

ว่างอาจจะไปชนเสาหรือชนกำแพงด้านท้าย
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้น โอ้โหขึ้นลานจอดรถนี่ต้องต้องอย่าจี้ตูด
อย่าค่ะ ต้องระวังค่ะ เวลาลงก็ต้องอย่าจี้ตูด เพราะผมเคยลงจากห้างแล้ว
จอดรถมันจะมีทางโค้งอยู่แล้ว พอเราลงมาเนี่ย มันมีมุมอับ ค่ะ
แล้วเขาจอดกันอยู่พอดีคงจะแบบมีคนถอยเข้าถอยออก
คันหลังผมเขาไม่ทันระวังก็เลยจิ้มตูดผมเข้าไป
แล้วพี่อุ๋ยว่าไงคะ ก็ถูกหวยไป ค่ะต้องระวังจริง